คุณผู้ชมครับแม้ว่ากรกตยังไม่ได้รับรองนะครับ
ตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าที่ผู้ว่ากอทมทำงานแล้ว

คนซ้าย อ๋ออันนี้ฝั่งขวานี่คู่ชิง แมทดำแมทดำ คู่ชิง อันดับสามอันดับสาม คุณวิโรจน์

ยังไงไปทำไมเดี๋ยวไปดูกันนายชัชชาติสิทธิพันธ์
ว่าที่ผู้ว่ากอทมนะครับแตะหมัดแท็กทีมกับนายวิโรจน์ลักษณะอดิศร

ลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาน้ำท่วม
ซึ่งจุดที่มีปัญหาคือบริเวณคลองลาดพร้าว

ส่วนนี้จะเกี่ยวข้องกับพื้นที่สี่เขต

ทองหลางลาดพร้าวจตุจักรห้วยขวาง

สกที่มาจากภักดิ์เพื่อไทยสองคน

ก็เลยเชิญทั้งสี่คนมาร่วมรับฟังปัญหาของประชาชนด้วยกัน
เพื่อจะนำปัญหาในเชิงนโยบาย

คือการบูรณาการ โอ้โห แล้วจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม

น้ำเยอะทุกที

ภารกิจนะของคุณชัดชาตินะ

แก่ไปคลองเตยครับ

มีครูประทีพนะครับผู้ก่อตั้ง

นำชาวชุมชนกว่าร้อยคน
นำดอกกุหลาบมามอบให้คุณชัดชาติ
วันนี้ครับวันนี้ จริงวันนี้คือวันเกิดวันนี้

ปีเต็ม อุ้ยจดทำไมห้าหก ค่ะ

เหมือนที่พี่บอกเมื่อวานแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ดนั่น

ให้คำมั่นกับชาวคลองเตยบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
ผมเป็นผู้ว่าติดดิน จะลบคำสบประมาท ค่ะ
ที่บอกว่าโอ๊ยผู้ว่าเหรอ

เดี๋ยวรอพิสูจน์นะคะรอพิสูจน์

กรกตยังไม่รับรองลงพื้นที่เลย

ดูแล้วนะนักข่าวตามกรทมรอบนี้หนัก

แล้วดีไม่ดีไม่ใช่แค่ช่วงระหว่างวันด้วยนะช่วงกลางคืนก็อาจจะมีด้วย นี่นี่นักข่าวเพื่อนปุ้ยแอบกระซิบมาบอกแกแกฉันเหนื่อยมากเลยอะ

ตอนที่ตอนที่เลือกตั้งอะยี่สิบสองอะ

อาจารย์ชัดตีห้าแกออกวิ่งสวนลุมอีกแล้ว

พูดให้อารมณ์ดีไว้ก่อน
ไปดูคุณเอ๋ปารีนา

คุณเอ๋ปารีนามาแรง

แต่ว่าเขาแสดงความเห็นได้นี่

ลิงก์ข่าวที่คุณชัดชาติได้ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่า
ได้คะแนนมากกว่านายกโอ้โหไปแตะได้ที่

แตะไม่ได้เลย แตะไม่ได้แต่ไม่ได้

ปากบอกไม่ทะเลาะแล้วพูดแกว่งจุดหาเสี้ยน
กว่งมือ เออน่าจะใช่แหละ นี่คือภาวะผู้นำของชัด
ชาติยังไม่ทันไรสันจุดสันดรแหละ
มาแข่งนายกกับพลเอกประยุทธ์ อย่าดีแต่ปากลาออก
เลยสู้ลุงตู่ไม่ได้หรอกสุดท้ายฝากทำให้ได้
อย่างที่พูดฝากใช้งบประมาณด้วยความระมัดระวัง
และไม่ใช้งบประมาณด้วยความอร่อยปุ้ยขยับทำไมคันคันจะพูด
ไม่ไม่คือไอ้นี่ปุ้ยไปอ่านในคอมเมนต์ด้วยนะคะตอนที่ท้า
บอกว่าให้ออกมาแข่งกับนายกประยุทธ์เนี่ยมีคนเข้าไป
เมนต์นะบอกว่าโอ้ยินดีกับชาวกรุงเทพได้ผู้ว่า
สเปคนายกก็คือคุณคุณสมบัติสูง แต่เสียใจกับคนไทย
ที่ ที่ ได้นายกสเปคจุดๆ ค่ะ ละละไว้ไหม อ่า อันนี้คอมเมนต์
ชาวเน็ตนะครับครับ ใช่โอ้หายใจไม่ทั่วท้องไปดู
มาดามฟันนี่บ้างนะครับหรือว่าที่คนรู้จักคุณโอปาลีเน
อันนี้ดี อ่าเขาเขาเรียนแบบคุณปรินานะแล้วชอบ
ทำคลิปคุยกับสิริอัจฉริยะผู้ช่วยอัจฉริยะ
สมาร์ทโฟนนะโต้ตอบกับมนุษย์ได้เขาถามเลยซีรี
หายใจไม่ ออก โควิดยัง ไม่หมด ฝุ่นก็จะ มา เราได้ผู้ว่าคนใหม่ แล้ว อยากให้แก้ปัญหาอะไร ก่อนดี
รถเมล์ ยังไงก่อน รถเมล์ควันก็ดำ สิริ เธอ ลองบอกผู้ว่าหน่อย
แส ว่าจะแก้ปัญหากรุงเทพมหานครน่ะทำอะไรก่อนดี
รถติดมาก ฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้ว อากาศแย่มากหายใจ
ไม่ออก โควิดยังไม่หมดฝุ่นก็จะมา ป้ายรถเมล์ยังไงก่อน รถ
เมล์ควันก็ดำบางคันขับเร็วมาก ฟุตบาทเดินไม่ดีหัวจะ
ขมำ ผับบาร์ปิดดึกกว่านี้ก็ดีคนทำมาหากินจะได้ฟื้น
ตัวเร็วขึ้น สายไฟฟ้าห้อยลงมาเฉี่ยวหัว งงมาก ค่าไฟ
ไม่ได้ถูกนะ ทำได้แค่นี้เหรอ ผู้ว่านี่ช่วยเรื่องน้ำมัน
แพงได้ไหม เอาเป็นว่าทุกอย่างแพงแต่คนเงินเดือนถูก อยาก
ให้สร้างตัวอย่างการเมืองแบบใหม่ อ้าวเพิ่งเข้าใจว่า
สิริเป็นคนกรุงเทพนะเนี่ย สิริเป็นคนกรุงเทพ
แล้วเป็นคนไทยด้วย อ๋อเหรอ ใช่เขาอาจจะมีความรู้รอบด้าน
ได้เหมือนกัน ครับ สิริได้ทุกแนวเลย ค่ะ คือต้องบอกว่า
สิริเนี่ยเหมือนนั่งอยู่ในใจคนกรทมเลยนะ
เออพูดมาตรงหมดทุกอย่างเลยครับ